รายการนะครับที่ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
ในวันศุกร์หน้าโดยก็มีนักกีฬาไทยหนึ่งเดียวที่ลงแข่งขันนะครับ
หนึ่งเดียวจากไทยนะครับสแตมแฟร์เทคจะลงแข่งขัน
เวิลด์กลางปีรุ่นอะตอมเวทหญิงรอบรองชนะเลิศ
ดวนกับทางจูลี่เมซาบาบาจากบาซิลนะครับ
ที่ได้สิทธิ์แทนซอลีอาร์มนักสู้จากญี่ปุ่น

โดยทางสแตมก็เผยว่าไฟล์นี้เตรียมตัวมาดีพอสมควร

จุดแข็งของคู่แข่งก็คือการเข้าออกเร็วแล้วก็รูปร่าง
แต่จุดอ่อนคือการยืนสู้

มองว่าตัวสแตมเองนั้นเหนือกว่าคู่แข่งในเรื่องของการเตะนะครับ
โดยจะใช้ทักษะมวยไทยเป็นอาวุธเด็ดนั่นเองนะครับ
เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที

รับสัญญาณสดนะครับเวลาสี่ทุ่มสี่สิบนะครับ
คู่เอกรายการนี้ก็คือศึกชิงแชมป์โลก
นะครับคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฮฟวีเวท

แล้วก็อีลาสอาซิฟฟอร์จากอิราณนั่นเองนะครับ